รายชื่อทีมชาติไทยออกมาเบื้องต้นแล้วครับสามสิบสามคน
สำหรับบอลโลกรอบคันเลือกนะครับในสองเกมแรกที่เราจะเจอกับเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซีย
กระแสวิจารณ์มีแน่นอนครับจากแฟนบอลเองหรือว่าสื่อมวลชน
ที่มองว่ารายชื่อชุดนี้จริงก็ยังเป็นแกนหลัก
แล้วก็อาจจะมีบางคนนะครับที่เป็นหน้าใหม่เข้ามา
แต่ผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มดีในหลีกหลายต่อหลายคนที่คาดการณ์ว่าควรจะติด
ผู้เล่นตัวหลักของสโมสรเท่านั้นที่มีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริง

บางคนก็ไม่มีชื่อในชุดนี้นะครับ

มันต้องมีการกล่าวผสมกับผู้เล่นชุดใหม่แน่นอน
แล้วก็ลงความเห็นร่วมกับสตาฟ
แล้วก็ทีมงานในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
ประตูครับเรียกมาห้าคนนะครับ

คือศิวรักษ์นะครับกวินรวมถึงชัดชัย
ส่วนอีกสองคนเป็นประตูจากรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีครับ

กรพัฒนารีจันทร์แล้วก็อภิรักษ์วรวงนะครับ

ขณะที่อภิรักษ์ในของเชียงรายยูไนเต็ด
ส่วนกองหลังครับพันศาเหมิบูลครับเป็นแก่นำอยู่แล้วนะครับ
อดีศรพรมรักธีรทรบุญมาทัน
ขณะที่นรบดินวิรวัตโนดมนะครับ

สลิงคานพรมสุภะแล้วก็พัชรพลอินทนีครับ
สองผู้เล่นตัวหลักของเมืองทองนะครับ
ซึ่งมาจากรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีก็ติดมาด้วย
ส่วนกองกลางครับเป็นตำแหน่งที่นิชิโนนั้นเรียกมามากสุด

นำโดยชนะทิพย์สงกระสินแล้วก็ธิริพันธ์พ่วงจันทร์

มีธนบูลเกษารัฐนะครับที่จริงเนี่ยช่วงหลังมาเล่นในท่าเรือ
เล่นเป็นกองหลังตัวกลางแต่ถูกเรียกมาติดในตำแหน่งกองกลาง
แล้วก็มีสหรัฐอยู่เย็นสรวัตรเดชมิตรนะครับ

ผู้เล่นหน้าใหม่ครับที่ติดทีมในตำแหน่งนี้ครับ
มีพิธีวัฒนสุจิตธรรมกุลที่แฟนนั้นบอกว่าเล่นดีวันนี้ก็มา
แล้วก็มีเอกฤทธปัญญานะครับดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีผลงานดีครับ
ผู้เล่นจากเชียงรายติดโผล่มาแต่ไม่รู้ว่าตัดตัวจะผ่านหรือเปล่านะครับ
ขณะที่ผู้เล่นจากสมุทรปราการซิตี้ครับมีชื่อสามคน
พีรดลฉ่ำรัศมีพิชาอุทราแล้วก็เจริญศักดิ์วงกรครับ
กองหน้าตรงนี้เนี่ยถูกมองถูกมองเลยว่าเรียกมาน้อยไป
เพราะว่ามาแค่สองคนครับก็คือสุประชัยใจเด็ดแล้วก็ชนะนันป้อมบุภา
แน่นอนครับการขาดหายไปของอริสักไกรสอนเป็นสำรองของเมืองทอง
อันนี้ก็ไม่เรียกมาแล้วก็ธิรสินแดงดานั้นเพิ่งจะสมบูรณ์
แต่ก็ยังไม่ได้ลงเล่นกับทีมนะครับ
ส่วน ทั้งหมดนะครับที่เรียกมาเนี่ยนะครับ
ทั้งหมดเข้าแคมป์ครับ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้และมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง หนึ่ง นัด
ก่อนตัดตัวเหลือ ยี่สิบสาม คนในช่วงประมาณวันที่ หนึ่งถึงสอง กันยายนนี้
ก็เน้นย้ำนะครับโปรแกรมนัดแรกเจอกับเวียดนามเตะกันที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ศูนย์รังสิตถ่ายละสดให้ชมครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง ห้ากันยายนนี้
เชียร์กันสุดใจเลยครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ส่วนบอลหญิงทีมชาติไทยครับที่ชนะมาสองนัดในเกมชิงแชมป์อาเซียน
นรพลแก่นสนหัวหน้าผู้ฝึกศรก็เน้นไปที่ลูกตั้งเตะแล้วก็การเข้าทำในจังหวะต่างๆ
การชนะสังเงินครับศูนย์หน้าของทีมบอกว่าเกมต่อไปเจอฟิลิปปินส์ที่ชนะมาสองเกมเช่นเดียวกัน
ก็ต้องไม่ประมาทเนื่องจากว่าเป็นทีมที่มีลูกครึ่งหลายคนและทีมคาดว่าจะเก็บชัยชนะได้
อย่างที่ตั้งใจเอาไว้เพื่อเป็นแชมป์กลุ่มสาวไทยเจอฟิลิปปินส์นะครับที่สนามสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชลบุรีเย็นนี้ในเวลาหกโมงเย็นครับ
ราชบุรีเจอกับบุรีรัมย์แล้วก็แบงคอกยูไนเต็ดนะครับจะพบกับการท่าเรือแต่ยังไม่มีกำหนดนะครับสนามแข่งขันโดยรอบชิงจะเตะวันที่สิบแปดกันยายนนี้นะครับ
ก็ใช้ สอง สนามกลางครับคือสนามบุรจินดาแล้วก็สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามีนบุรีนะครับ
ก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับเกมในรอบรองชนะเลิศครับ